คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านที่ กาญจนบุรีกันหน่อย ครับ
จริงมันก็เป็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วนะ
เพราะว่าวันจันทร์ศาลเขาก็มีการไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่สี่

หมายถึงว่ามันก็เงียบไปช่วงนึงไง

คือเรื่องนี้มันยังไม่จบจริงเพราะว่าศาลก็เพิ่งอยู่ในศาลชั้นต้นเอง
ทีนี้ล่าสุดที่ทางด้านครูปรีชาเขาฟ้องหมวดจรูนในข้อหาลักทรัพย์

แต่ว่าปมที่มันเกิดเป็นเรื่องมา
แล้วใช้คำที่แต่ละคนก็บอกว่าปรีชารับสารภาพแล้ว
การใช้คำนี้มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
ซึ่งทางทนายตั้มเขาบอกว่าอ้าวก็ตามความหมายเลย
คือปรีชารับสารภาพแล้วคลิปคนก้มเก็บลอตเตอรี่ไม่ใช่ลุงจรูน
แต่ทีนี้ค่ะเราก็ต้องไปสอบถามสอบถามแม่ค้ากันหน่อย
ก็ไปเจอกันหมดแล้วค่ะแต่ใครจะให้สัมภาษณ์เราบ้างเนี่ยเดี๋ยวต้องดู
เพราะว่าบรรดาแม่ค้าที่เราไปเนี่ยก็สามคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ว่าจะเป็นเจ๊เกียวเจ๊บ้าบินเจ๊พัด
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามเลยเพราะว่าเชื่อว่ายังไงยังไงคนนี้ต้องให้สัมภาษณ์อยู่แล้ว
ไปกี่ครั้งกี่ครั้งไม่ผิดหวังคือเจ๊เกียวนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็ไปสอบถามว่าเจ๊เกียวหลังจากที่ทนายตั้มเนี่ยมีการมาโพสต์ข้อความ
เกี่ยวกับคลิปคนก้มเก็บหวยเนี่ยบอกว่าไม่มีจริงตรงนี้เป็นยังไง
เจ๊เกียวบอกว่าเรื่องคลิปเนี่ยเจ๊ไม่เคยเห็นมาก่อน
มีแค่พยานที่เห็นมาเล่าให้เจ๊ฟัง
แล้วก็อธิบายแทนครูปรีชา
ว่าครูคงตอบคำถามแทนพยานคนนั้นไม่ได้
เพราะว่าครูเองก็เป็นคนซื้อลอตเตอรี่
ไม่ใช่เป็นคนที่เห็นคนก้มเก็บลอตเตอรี่
ส่วนเรื่องการที่ทนายตั้มทนายสิทธาโพสต์

มันเป็นการจูงใจคนในสังคมมากกว่า
แล้วก็ไม่มีจัญญบันทางวิชาชีพ

ไอ้ที่เขาโพสต์บอกว่าครูปีชาสารภาพอะ
ตามตามความคิดเห็นเจ๊เกียวอะ

เขาจะไปสารภาพแบบนั้นมันไม่ใช่หรอก
แต่ถามว่าเขาจะตอบแทนคนที่เห็นคนเก็บได้เขาก็ตอบแทนไม่ได้
เพราะว่าครูปีชาเป็นคนซื้อหวย
ไม่ได้ไปเห็นคนเก็บหวยเองนี่ใช่ไหม
มันต้องให้พยานคนนั้นเขาตอบเอง

ทนายสิทธาไม่มีจัญญบันของทนายอยู่แล้ว

ที่ว่าก้าวร้าวคนอื่น
แล้วก็คอมเมนต์เหมือนตัวเองเป็นเจ้าของหวยเอง

ทีนี้เหลืออีกสองคนนะคุณสืบสกุล

คุณว่าใครจะให้สัมภาษณ์

คนนี้ก็คือเจ๊บ้าบินค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเจ๊พัดเนี่ยเขาขอไม่ให้สัมภาษณ์
พัฒน์ส่วนใหญ่จะเงียบ จะเงียบยิ้มอย่างเดียว
แต่ว่าเจ๊บ้าบินให้สัมภาษณ์
บอกว่าเรื่องคลิปเนี่ยต้องไปถามทนายความ
แต่ตัวเจ๊เนี่ยตัวเจ๊บ้าบินเนี่ยพร้อมแล้ว

เดี๋ยวรอบหน้าเป็นคิวเจ๊
ใช่เตรียมชุดสวยไปขึ้นศาลแล้วด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงเจ๊บ้าบินหน่อยนะคะ

ขอตอบค่ะฝากไปถามทนายหน่อยนะ
ให้ไปสัมภาษณ์ที่ทนายเราไม่ขอตอบทุกอย่าง

ขึ้นรอบที่ห้าเนี่ย ได้แน่ๆเนี่ยรู้สึกยังไงฮะตื่นเต้นไหม จะใส่

อยากจะบอกว่าเกือบสองหมื่นเลย
ราคาราคาชุด เออ
มีเพื่อนเป็นดีไซเนอร์แดงไหมไทยค่ะ

แสดงว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้จะจัดเต็มใช่ไหม
จัดเต็มแค่ชุดหรือว่าจัดเต็มทุกอย่าง
คิดว่าเกือบถึงเรานะ

ใช่เพราะว่าเจ๊บ้าบินเขาขายของไว้เรียบร้อยแล้ว
ฝากร้านมาเรียบร้อยแล้วชุดเชิดนี่เตรียมรอนะคะ

ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามค่ะเรื่องนี้
ซึ่งบอกว่าเนี่ยครูปีชามีกระแสข่าวว่าไปแจ้งความเอาผิด
ซึ่งครูปีชาก็บอกความจริงไม่ใช่นะ
ได้ให้ทนายความเอาหลักฐานที่ทนายตั้มโพสต์เนี่ย

ที่เคยไปแจ้งความก่อนหน้านี้ในข้อหามินประมาทนั่นเอง
ทีนี้คุณเราดูทางฝั่งครูปรีชาไปแล้ว
เราก็มาดูฝั่งทนายตั้มที่เป็นทนายของหมวดจรูน
เขาก็มีการโพสต์นะโพสต์ถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
คำว่ารับสารภาพเนี่ยคำว่าปรีชารับสารภาพแล้ว

การรับสารภาพไม่ใช่คำที่ใช้เฉพาะในคดี
ยังหมายความรวมถึงโกหกว่ามีอะไรไว้
แล้วยอมรับว่าไม่มีจริง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวความเคลื่อนไหวต่อไป

นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะคะ